บอกเลยว่าโอ้โหเปิดเวทีได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการกระหึ่มจริงค่ะพี่แจ๊คค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสาวเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะโชว์ชุดประจำจังหวัดได้แบบยิ่งใหญ่มากเวอร์
กับการประกวดรอบชุดประจำชาติเมื่อคืนที่ผ่านมา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด อะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ชุด
แต่ละจังหวัดคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามประนีตอลังการมาก
คือต้องบอกว่าทีมงานของนางงามแต่ละจังหวัดนี่นะเขาจัดเต็มเล่นใหญ่ขึ้นทุกปี
สายสวยก็เพียบสายครีเอทีฟก็มีนะคะสร้างสีสันได้เยอะเลย
แน่นอนค่ะว่าเราคัดไฮไลท์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สายเล่นใหญ่สุดอลังเริ่มกันที่จังหวัดลำปาง

เนรมิตวัดดังอย่างวัดมณีวงศ์ไว้บนเวที

ไปอยู่หน้าเวทีนี่ขอพวงมาลัยคล้องสักสองทีนะ
ดูดิเธอปังมาก
แต่ที่อลังแบบเวอร์เห็นจะเป็นเพชรบูรณ์
ไหนดูหน่อยสิเพชรบูรณ์
สำนักงาน บ้าน แก่ง บางระจัน อำเภอ เขา ค้อ จังหวัด เพชรบูรณ์ ชุด ใหญ่ ชุดสวย แถมมี ลูกเล่น ซะด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ลุเพดานไปเลยอะ จริงเดินยังไงก่อน
มาต่อกันที่สายของดีของเด็ดกันบ้าง
อย่างจังหวัดกาล สิ น ผลสุก ผิวสีเหลืองทองจ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะคุณผู้ชมกำลังฮิตกันเลยนะ
ใช่ค่ะพร้อมกับโชว์มะม่วงพันธุ์ขึ้นชื่ออย่างมะม่วงมหาชนกนี่

เทรนด์มากนะแต่ที่สวยลงตัวทั้งชุดทั้งพรีเซนต์ก็คงจะเป็นจังหวัด ลบบุรี

แถมเวอร์ชันนี้นี่เตะต่อยแบบแข็งแรงมากเวอร์ด้วยนะ
สายคู่บ้านคู่เมืองอย่างช้างปีนี้ก็ไม่น้อยหน้า
มิสแกรนด์สมุทรปราการ

ใช่ค่ะช้างสามเสียนนะจ๊ะ ลดเนาะ
สวยงามอลังการมีมนต์ขลังด้วยนะ
ส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็มาเป็นช้างเหมือนกัน

แต่เป็นคนเลี้ยงช้างเด้อ
ค่ะเด้อ บ้านพี่แจ๊คใช่ไหมน่ารักดีเนาะ

ท่าเดินเนี่ยเขาแบบมันต้องฝึกนะ

ใส่ส้นสูงอะ บ้านฉันบ้านฉันสุรินทร์ เก่งมาก เออสุรินทร์ผ่านไป อะสายมูก็มาคุณผู้ชมมิ
แกรนเขาสร้างสรรค์ไว้ปังมากอย่างจังหวัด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
ทุกจังหวัดจริง ใช่อันนี้แค่รอบพุธประจำจังหวัดนะอลังการตาแตกขนาดนี้
กับวงระเบียบวาธศิลป์รับรองม่วนแน่นอน
รอบต่อไปนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
เดี๋ยวเราเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งแน่นอนนะคะวันอังคารพี่แจ๊กกะลีนไปแน่นอนนะคะ

ใช่นอกจากชุดสวยแล้ว inner ตอนเดินมันได้คุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสายตาการฟ้อนเนี่ยโอ้โห
บอกเลยว่าฝึกมาอย่าง ยอด เห็นยิ่ง